เอาพูดถึงเยาวราชก่อนหน้านี้เป็นแหล่งสตรีทฟู้ดชื่อดัง
คือเดินได้เนี่ยใช้คำว่าค่อยขยับดีกว่าไม่ใช้คำว่าเดินเนี่ยนะคะ
คนแน่นมากทั้งนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ

ทำให้ตอนนี้เยาวราชที่เคยเป็นถนนกลายเป็นสนามกีฬาไปแล้วค่ะ
คุณรู้หรือยังเขาเปลี่ยนเป็นสนามกีฬาแล้วนะ เออเป็นสนามแบดเหรอ
สนามแบตหยอกหยอกหยอกคือเป็นพ่อค้าขายปลาท่องโกนะช่วงนี้
คนน้อยไงก็เลยแล้วเขาก็ต้องบอกว่ารณรงค์ให้ออกกำลังกายนิดเนี่ยนะคะ
สร้างภูมิคุ้มกันก็เลยทำยังไงล่ะสนามกีฬาตอนนี้ก็คือกลางถนนเยาวราชนั่นแหละ
แต่เขาบอกว่าเขาก็ดูนะว่ามันมีรถผ่านไปผ่านมาหรือเปล่า
มันไม่ค่อยมีคนเดินก็ไม่ค่อยมีก็เลยเอามาตีแบตกันซะเลยเนี่ยนะคะ
คนโพสต์คลิปนี้ระบุข้อความบอกแล้วว่ามันตีได้แบบนี้ปล.
หมดโควิดอย่าลืมมาอุดหนุนปลาท่องโกเสวยเยาวราชนะครับ
อย่างไรก็ตามคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็ดูแล้ว
บางคนก็ยิ้มมาแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้า
ถ้าหากสถานการณ์ปกติกลับมาเป็นปกติคนในโลกโซเชียลมีเดียเขาบอกว่า
ปาท่องโก๋เสวยเยาวราชเจอกันแน่นอนค่ะร้านอื่นๆด้วยนะคะ
ต้องการการฟื้นตัวนะคะกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมเร็ว
ความร่วมมือของเรานี่แหละสำคัญ คุณผู้ชมตอนนี้หลายคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
พูดอย่างนี้แหละบ่อยให้คุณผู้ชมกล้องอยู่ในหูนะคะจะได้ทำตาม